อยากเชิญชวนให้ทุกคนได้มา มีโอกาสมาดูนะคะ อย่างน้อย
เหมือนที่ท่านรองนายกบอกนะคะว่า นอกจากที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วทั้งต่างชาติของไทยเอง

เป็นไงบ้างคะบรรยากาศแบบริมแม่น้ำเจ้าพระยาพี่

จริงก็เชื่อว่าเชื่อว่าเป็นบรรยากาศที่ดี
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นโค้งน้ำเจ้าพระยาที่สวยที่สุด

พี่นุ่นไม่ไหวแล้ว โอเค ด้วย

อยากจะให้มาชมเรือของเราด้วยนะคะ
เป็นพิพิธภัณฑ์เรือลอยน้ำที่แรกของประเทศไทยด้วยค่ะ

นุ่นไปออกกำลังกาย เวลาไปออกกำลังกายไปวิ่งอะไร
ก็จะเดินเข้าห้างเพื่อซื้อของกิน

เจอก่อนหน้านี้คือเจอตอนงานวันเกิดอ้ามตอนปีที่แล้วค่ะ ก็นาน อ๋อ ก็เรียกว่านานพอสมควร
บอกว่านี่เดินคนเดียวมาสี่ชั่วโมงแล้วอะไร
คลิปออกมาหลายคนก็แบบ เออชื่นประทับใจ อืม

ก็เป็นเพื่อนกันมา เท่ากับว่าเป็นเพื่อนคนแรก ในวงการด้วยซ้ำค่ะ อืม เออ

ไม่ ได้กรี๊ดคนเยอะคนเยอะอยู่ในใน ห้าง ค่ะค่ะใจ เออเออ ค่ะ แล้ว อ่า
คนมองว่าแบบพี่อ้ำเขา แต่ตอนแรกถ้าถ้าคิดได้กว่านี้จะขอตังค์เพื่อนเพิ่ม

นอนแบบเดินคนเดียวเดินห้างคนเดียว เหงา เออโสด สดสดสดสด ค่ะ

ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะก็เดินคนเดียว ไม่ได้มีแบบอัปเดตชีวิตส่วนตัวใช่ไหมคะ

แฟนๆเชียร์จะมีโอกาสแบบร่วมงานกลับมาเจอกันไหมคะพี่นุ่นค่ะ นุ่นเองก็อยากนะคะ เพราะว่าจริงๆทำงานกั

อะไรอย่างเงี้ยมีติดต่อมาบ้างไหมคะสำหรับพี่อ้ำเรื่อง เออแต่จริงๆมันน่าจะ เออ อืมจะมีโอกาสมีแฟ ไม่มีค่ะ จะติดต่อไหมคะที่ไหนเอ่ย ใช่ ยินดีค่ะ
Meeting ไหมคะแบบนางเอกในยุคตำนานอะไรอย่างเงี้ยสองคนอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่เคยคุยกันเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็มีต่างคนต่างที่แบบเอ่อมี fan meet อะไรเงี้ยค่ะ พี่นุ่น

ปรึกษากัน อ่าจ้ะ อ่า โอ้ยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะยังตอบไม่ได้ ค่ะ ค่ะ ก็ใช่ใช่ค่ะ อืมแต่ก็ ยังติดต่อ ไปมาหาสู่กันบ้างใช่ไหมมีเป็นห่วงอะไรเพื่อนไหมครับเพราะตอนนี้เพื่อนยังโสดอยู่ เพื่อนเก่งอยู่แล้วเพื่อนสวยเก่งสวยและรวยมากด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเออ อ่าโอ เค ขอบคุณครับพี่นุ่น ครับเออ โอ เค ขอบคุณค่ะพี่นุ่น